ส่วนที่นครราชศรีมาค่ะเป็นเรื่องของวัยรุ่น
เขม่นกันในร้านเหล้านะคะแล้วขับรถกระบะไล่ชนรถจักรยานยนต์ของคู่อริจนรถเขาล้ม
แต่โอ้โหถึงขั้นที่เหยียบซ้ำทับเขาซ้ำจนตายคาที่เลย
แต่เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุอายุสิบเจ็ด

ผู้ก่อเหตุอายุสิบเจ็ดค่ะแล้วเคยเขม่นกันมาก่อนแล้วเนี่ยถึงขั้นเขาตายเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาได้รับแจ้งค่ะ
ว่ามีรถกระบะชนคนทับคนจนตายอยู่บนถนนที่เขตอุตสาหกรรมสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมา
ประสานกู้ภัยสว่างเมตตาทางแพทย์แพทย์เวรนิติเวชนะคะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
กลางถนนเยื้องๆกับทางเข้าเขตอุตสาหกรรมสุรนารีห่างจากสถานบันเทิงสักประมาณห้าร้อยเมตร
พบศพนายสุชาติอายุสามสิบเจ็ดค่ะ
สภาพศพเนี่ยถูกรถเหยียบ
มีคนเจ็บสาหัสอีกคนนะคะเป็นผู้ชาย
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาเพื่อรักษาตัวไปก่อนหน้านี้
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่งกไก่ททหารสี่หกศูนย์นครราชสีมาล้มคว่ำอยู่ค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุตัวนายสุชาติผู้เสียชีวิตกับคนเจ็บ
ไปเที่ยวดื่มกันที่สถานบันเทิงตรงนี้ค่ะใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แล้วคำเหม็นอันนี้คือผู้เสียชีวิตนะคะ นายสุชาตินะคะ ครับ
ปรากฏว่าตอนเที่ยวอยู่ในร้านไปเขม่นกับผู้ชายที่เที่ยวอยู่ในร้านเดียวกัน
หลังจากนั้นผู้เสียชีวิตกับเพื่อนก็ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับ
ขับกระบะไล่จนรถจักรยานยนต์เขาเสียหลักล้ม
ทางฝั่งกระบะพอเห็นเขาล้มปุ๊บไม่หยุดนะคะ
ขับกระบะทับร่างนายสุชาติจนเสียชีวิตคาที่
ส่วนเพื่อนของนายสุชาติที่มาด้วยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
บุกไปจับแบบทันทีเลย
แล้วประเด็นคือคุณผู้ชมค่ะไม่น่าเชื่อว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชน
ต้องใช้นามสมมุตินะคะเรียกว่าในอาร์มก็แล้วกันอายุเพิ่งสิบเจ็ด
ผู้ก่อเหตุอายุสิบเจ็ดค่ะรวมถึงอีกคนนึงมีศักดิ์เป็นตา
นายสมศักดิ์ประวัติกลางอายุห้า
คือตาเนี่ยเป็นเจ้าของรถกระบะคันที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนอีกสองสามคนที่ไปเที่ยวไปดื่มด้วยกันเนี่ยค่ะ
นี่คือคุณตาค่ะคุณตาของผู้เกาะเหตุก็ร่วมอยู่ด้วยนะ

การด้วยกันไปสอบปากคำนะคะ
ล่าสุดวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเรา
บนถนนยังมีกองเลือดขนาดใหญ่อยู่หลายจุด
มีเศษซากรถจักรยานยนต์ของนายสุชาติผู้เสียชีวิต
กระจัดกระจายอยู่ข้างถนนนะคะ
ทีมข่าวไปต่อไปที่วัดทับช้าง
เป็นวัดที่ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้เสียชีวิต

กู้ภัยก็นำร่างของผู้เสียชีวิตมาที่สาราวัด
ญาติญาติและครอบครัวก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตเป็นลมไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมคะพี่สาวของผู้เสียชีวิต

ก่อนเกิดเหตุไปแข่งฟุตบอลระดับตำบล

ซึ่งชนะมาได้ประมาณได้ที่สาม
ก็เลยไปฉลองกันที่บ้านจนสามทุ่ม
ฉลองต่อที่ร้านเป็นร้านเหล้าอะแหละค่ะ
พอร้านปิดก็เลยจะกลับบ้านแต่กลายเป็นว่าถูก
คู่กรณีที่เขม่นกันในร้านขับกระบะไล่ชนแล้วก็ทับเลย

ทางครอบครัวกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

อ้างว่าน้องชายเธอชักปืนยิงใส่ก่อน
ขับรถกระบะพุ่งชนแล้วทับเลย
แต่เธอยืนยันว่าน้องชายไม่มีปืนนะคะ เราไม่อยากให้เรื่องเงียบเพราะว่าลูกเขาก็มีลูกเขายังน้อยอยู่ ลูกเขาอยู่ปหนึ่งคนน้อยคนเล็กอะปหนึ่งคนโตอยู่มสาม ที่นี่ สะใภ้เขาก็ เมียเขาก็อยู่ยากอะเนาะ ก็อยากฝากให้ตำรวจช่วยเราไม่อยากให้เราเรื่องเงียบอะอยากให้ช่วยกันทุกฝ่ายทั้งนักข่าวทั้งอะไร
ส่วนเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ

ไปกันสักประมาณเจ็ดคนได้นะคะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กันไปสี่คัน

มีกลุ่มวัยรุ่นจับกลุ่มรออยู่หน้าร้าน

แล้วก็ไปคุยลักษณะของการขอโทษขอโพยกัน
ที่เต้นแล้วชนกันอยู่ในร้าน

ก็คิดว่าจบแล้วคิดว่าเข้าใจแล้ว

กระบะมาเลยไล่หลังมาเลย

พุ่งชนแล้วก็ทับร่างของนายสุชาติ

เรามาชนผู้เสียชีวิตก่อนครับครับ

แล้วก็พบกับพี่เสียชีวิตแล้วครับ
ทีมข่าวก็ไปสำรวจบ้านผู้ก่อเหตุค่ะ

ที่บอกว่ามีศักดิ์เป็นตาของในอาม

ในอามอยู่คนเดียว

เป็นป้ายโฆษณาป้ายไวนิวแบบนี้นะคะ

รับงานแสดงดนตรีสดรถแห่

ทางผู้กำกับการสพเมืองนครราชศรีมา
บอกว่าจากการตรวจสอบรถกระบะที่พุ่งชน
ผู้เสียชีวิตคือเจตนา

มาเจอกันเลยขับรถไล่ชน

มีเพียงบาดแผลจากการถูกรถชน

หรือว่าถูกยิงหรือว่าทะเลาะอะไรกันมาก่อนเลย
ตำรวจบอกว่าไม่ได้มีเรื่องของการยิงกันนะคะ

อาจจะเป็นเพราะว่าคนพูดต่อกันหรือเปล่า
ว่ามีปืนว่ายิงกันหรืออะไร

เขารับสารภาพว่าขับรถชน

พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์

ทีนี้ก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเยาวชนที่ก่อเหตุนะคะ

ร่วมกับทางอายการสหวิชาชีพ

มันมีหลายประเด็นที่คุณผู้ชมติดใจสงสัยในเรื่องนี้

เข้าร้านเหล้าไปเที่ยวกลางคืนได้ยังไง

คนขับรถชนคือเยาวชนจริงใช่ไหม
ไม่ใช่เจ้าของรถหรือเพื่อนคนอื่นใช่ไหม

อันนี้ก็ฝากตำรวจขยายผลให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ

ขับรถกระบะให้คุณตาอายุห้าสิบนั่งอย่างนี้เหรอ